คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันเราเจอกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
ยังคงยืนยันเสมอเรื่องความรักไม่มีใครเก่งกว่าใครเนาะ
แล้วแต่ว่าใครจะตั้งสติได้ก่อนกันหลายคำถามที่ถามมาและพี่อ้อยตอบได้
แล้วพี่อ้อยรู้สึกว่าเฮ้ยพอเธอหยุดเถอะนะพี่พูดง่ายมากค่ะ
เพราะว่าพี่ไม่ได้รักคนคนนั้นเท่าที่หลายคนรักแต่ในที่สุดแล้ว
ต่อให้เราไม่ได้รู้สึกเดียวกันแต่อย่างน้อยก็อยากให้ใครก็ตามทีที่กำลังรักเขา
ลืมที่จะมองความรู้สึกของตัวเราได้หันมามองตัวเองมากขึ้น
ที่สุดแล้วรักเขาก็ได้นะคะแต่รักตัวเองให้ได้ครึ่งหนึ่งที่รักเขา
เราก็จะรอดแล้วนะ วันนี้มีคำถามหนึ่งที่ตอนอ่านคำถามค่อนข้างตกใจ
ตกใจเพราะอะไรอะลองฟังกันดูสวัสดีค่ะพี่อ้อยคะ
ชื่อชานะคะชาอายุสามสิบกว่าแล้วยังไม่แต่งงานไม่มีแฟน
แต่มีคนคุยตลอดชาสามารถพูดได้ว่าชาเป็นผู้หญิงรักสนุก
และไม่ชอบที่จะผูกพันกับใครหรือให้สถานะกับใคร
ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เลยไม่คิดจะมีครอบครัวถ้านึกภาพง่าย
คือถ้าใครเข้ามาเริ่มทำท่าจริงจังชาก็จะค่อยๆเฟดออกจากเขา
และจบความสัมพันธ์ในที่สุด ซึ่งถ้าถามว่าทำไมชาถึงทำตัวแบบนี้
เพราะว่าเคยมีปมเกี่ยวกับความสัมพันธ์มาก่อนและก็ไม่อยากปวดหัวกับเรื่องความรักอีกแล้ว
ล่าสุดค่ะมันมีเรื่องที่ทำให้ชาไม่โอเคเลยค่ะพี่อ้อย
มันคาใจหาคำตอบไม่ได้ก็เลยอยากขอความเห็นจากพี่อ้อยซะหน่อย
ลองมาฟังดูนะคะความเห็นเรื่องอะไร
ชายได้รู้จักพี่คนหนึ่งจากแอปพลิเคชันค่ะเขาตรงสเปคเราทุกอย่าง
ดูรักสนุกไม่น่าจะรุงรังดี แต่พี่เขาทำธุรกิจอยู่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้
ก็เลยได้แต่คอลไลน์หรือว่าวีดีโอคุยกันบ้างเป็นระยะระยะ
เขาก็น่ารักดีนะคะคุยกันมาได้สามเดือน
พี่เขาก็บินมาทำธุระที่จังหวัดของชาและขอนัดเจอเรา
ซึ่งชาก็ไม่ปฏิเสธ พอได้เจอกันต่างคนต่างก็ดูประทับใจซึ่งกันและกันนะคะ
พี่เขาดูดีเกินคาด เราไปทานอาหารกัน ซึ่งปกติพูดตรงๆเลยนะคะ
นัดเจอกันทานข้าวถ้าถูกใจกันสุดท้ายมันจะจบลงที่เตียง
แต่สำหรับผู้ชายคนนี้ไม่ใช่อย่างที่คิด เราเจอกันชาก็สังเกตได้ว่าเขาดูเขิน
และให้เกียรติชามากครั้งแรกของเราก็เลยจบลงที่
ต่างคนต่างแยกย้ายไม่ได้ล่วงเกินอะไรกัน
หลังจากวันนั้นชาก็ยังคงคุยกับเขาเรื่อยนะคะ
แต่ก็มีคุยกับคนอื่นด้วยนะพี่เขาก็ขึ้นมาจังหวัดชาบ่อย
นัดเจอทานข้าวแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเป็นอย่างนี้มาสองเดือนค่ะ
ซึ่งมันน่าแปลกใจมากว่าทำไมความสัมพันธ์ที่มีเป้าหมายเดียวกันของเรา
ถึงไม่เกิดขึ้นสักที ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นคงวินวินกันไปหลายรอบแล้ว
ซึ่งถามว่าชารู้สึกยังไง บอกได้เลยว่าไม่ค่อยโอเค
ชาสามารถขอพูดได้อย่างไม่อายปากเลยนะคะว่าชาอยากได้พี่เขาค่ะ
โอ้ชัดเจนมาก กระทั่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ชาก็มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวจังหวัดที่พี่เขาอยู่ ชาบอกเขาแล้วก็ตามคาดค่ะ
พี่เขาก็มาดูแลพาเราเที่ยวไปทานอาหารและจบลงด้วยการกลับมาส่งเราที่โรงแรม
แล้วพี่เขาก็ขับรถกลับบ้านวนเวียนไปมาแบบนี้ตลอดสามวัน
โดยที่ไม่มีการล่วงเกินและแตะต้องตัวกัน
คืนสุดท้ายชาก็เลยตัดสินใจชวนเขาขึ้นมาบนห้อง พี่เขาก็ไม่ขัดนะคะ
สรุปเมื่อพี่เขาเข้ามาในห้องต่างคนต่างนั่งคุยกันปกติ
และก็ไม่แตะต้องตัวกันเหมือนเดิมจนถึงเที่ยงคืน
พี่เขาบอกว่าอืมจะกลับแล้วนะตอนนั้นชาอึดอัดมากก็เลยถามออกไปว่า
ชาไม่ตรงสเปคพี่เหรอหรือว่าพี่ไม่ชอบผู้หญิง
พี่เขาก็บอกว่าเขาชอบผู้หญิงแล้วก็ชอบชานะ
เพราะว่าชาตรงสเปคทุกอย่างแต่พอชาถามว่า
แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำอะไรชาเลยเขากลับหัวเราะและไม่ให้เหตุผลอะไรชาเลยค่ะ
มันทำให้ชาหงุดหงิดอารมณ์เสียมาก ไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อน
เขาก็บอกว่าเขาชอบที่จะพูดคุยและดูแลชานะ
และถ้าถามว่าเขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหน
เขาก็ตอบได้ว่าก็เหมือนกับที่ชาต้องการนั่นแหละคือรักสนุกเหมือนกัน
ซึ่งยิ่งทำให้เราไม่เข้าใจว่าถ้ารักสนุกแล้วทำไมยังไม่เริ่มอะไรแบบนี้
จนชาทนไม่ไหวถามไปว่าคืนนี้จะเอายังไงต่อ
เขาก็ตอบว่าแล้วแต่ชา ยิ่งทำให้ชาโมโห และตัดสินใจให้พี่เขากลับบ้านไป
เขาก็ไม่ยืดเยื้อนะคะเขาบอกลาแล้วก็เดินออกจากห้องไปเลย
อ้อยคะชาไม่เคยเจอคนแบบนี้มันทั้งงงทั้งแปลกใจทั้งคาใจ
เกิดคำถามมากมายในหัว ตั้งแต่วันนั้นชาส่งข้อความไปพูดความในใจกับเขาว่า
พี่ทำให้ชาเฟลมากนะเขาก็กลับตอบมาว่าขอโทษพี่ชอบเรานะ
และพี่ก็รักสนุกด้วยแต่เพราะชอบก็เลยไม่อยากไปต่อ
อ่านแล้วชาก็งงค่ะพี่โกรธด้วยเหมือนมาด้วยวัตถุประสงค์เดียวกัน
แต่จบด้วยการพูดแบบตบหน้าเราเป็นการขอโทษที่รู้สึกแย่ที่สุดเลย
เอาจริงๆเนี่ยผ่านมาเป็นเดือนชาก็ยังงงกับพฤติกรรมเหล่านี้
อ้อยช่วยวิเคราะห์ให้ชาหน่อยได้ไหมคะว่าที่พี่เขาทำทั้งหมดนี้เขาต้องการอะไร
หรือจุดจบของการรักสนุกคือต้องมาเจออะไรแบบนี้ล่ะคะ
น้องเอ้ยไม่รู้สิเหมือนน้องกำลังถูกปั่นหัวยังไงไม่รู้อะค่ะ
จะรักสนุกขนาดไหนยังไงก็ต้องเท่นะคะ
อย่าถึงขั้นลดคุณค่าตัวเองคือแบบออกหน้าออกตาไปเลยว่าฉันอยากได้เธอนะ

ถ้าให้พี่วิเคราะห์ตามประสาคนที่รักความผูกพันมากกว่าการอยู่ด้วยกันเพียงแค่ความสนุกนะ
ถ้ามองโลกแบบสวยสุดๆๆๆๆเลย เขาคงไม่แค่อยากจะรักสนุกอย่างเดียวมั้งคะ
แต่เขาอาจจะมองหาความสัมพันธ์ระยะยาวกับน้องชาก็ได้นะ
เลยต้องการทนุถนอมผู้หญิงคนนี้เอาไว้ดีๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีคนแบบนี้มากแค่ไหนในโลกนี้
ที่สำคัญคนเราเวลามีอะไรกับใครก็ไม่ได้แปลว่ารักเสมอไป
ยิ่งน้องพยายามจะเป็นสวนสนุกที่เปิดให้เล่นฟรีและเขายังไม่เล่น
เขาจะเห็นคุณค่าของผู้หญิงอย่างเราแบบไหนนะอันนี้อยากให้น้องคิดเหมือนกัน
คือขนาดว่าเป็นสามีภรรยากันนะคะวันที่ภรรยาอยากมีความสัมพันธ์กับสามี
แต่วันนั้นสามีอาจจะไม่ได้มีอารมณ์ร่วมขนาดนั้นเนี่ยภรรยายังนอยเลยอะ
ฉันไม่มีแรงดึงดูดตรงไหนนะ นับประสาอะไรกับการเจอกันแบบสดใหม่
และคิดว่าความเร้าใจจะทำให้มีอะไรกันอย่างที่คาด
อืม มันอาจจะแนวคนอย่างเธอต้องเจออย่างฉันก็ได้นะ คือดูเขาเหนือชั้นกว่าค่ะ
อย่างน้อยก็ทำให้น้องเพ้อคลั่งแทบเสียสติ ผู้ชายคนนี้ต่างจากทุกคนที่ผ่านมา
แต่เราสิคะน้องชาเราไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงที่ใช้ความสนุกนำหน้า
ลืมไปว่าบางเรื่องนะถ้าง่ายเกินไปมันอาจจะกลายเป็นความมักง่ายแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ
พี่ว่ากับคนคนนี้หยุดก่อนก็ได้นะยิ่งวิ่งตามยิ่งไร้ค่า
คำตอบของเขาทำให้น้องหน้าชาหลายครั้งแล้วเราต้องเข็ดค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงรักสนุกตอนนี้ต้องรู้แล้วนะคะว่ามันไม่ใช่แค่ความสนุกนะ
ความพยายามในการอยากให้เขาเองไม่ได้อยากได้
คนให้ก็จะเสียความมั่นใจจนไปต่อไม่เป็นที่สำคัญนะคะ
ย้ำตรงนี้อีกทีอย่าคิดว่าความรู้สึกของคนมันยั้งกันได้
ที่เห็นอยู่บ่อยอะค่ะประเภทที่ปักทงไว้ว่าชีวิตฉันไม่มีแฟน
แต่ใช่ว่าไม่มีใครรักสนุกแต่ไม่ผูกพันมีความสุขเป็นวัน
ไม่ต้องรับผิดชอบความรู้สึกใคร สุดท้ายใครเอาหัวใจลงไปเล่นก่อนก็เจ็บกว่า
คนรู้สึกก่อนก็พังกว่าคนไม่รู้สึกอะไรยังไงเขาก็ไม่เจ็บอะค่ะ
อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะและอย่าคิดว่าทุกอย่าง
ต้องเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้เสมอไป มันไม่มีจริงอะค่ะ
และตอนนี้ไม่ว่าเขาจะคิดยังไงที่แน่ๆเขาเริ่มมีผลต่อใจน้องแล้ว
ถึงได้บอกว่าหยุดก่อนนะถ้าพี่ห้ามทันเมื่อไหร่ก็ตามที่ความผูกพัน
เกิดขึ้นกับฉันฝ่ายเดียว คราวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมันจะมีอาการเริ่มเจ็บปวดใจ
ที่เราเป็นได้แค่นี้เข้าใกล้กว่านี้เขาก็ไม่ให้
เราเองจะเดินจากไป ก็ยังเดินไม่ไหวไง ตอนแรกแค่รักสนุก
คราวนี้น้องจะทุกข์เฉยเลย คุณค่าของเราค่ะไม่ได้อยู่ที่เขาจะเลือกหรือไม่เลือก
แต่อยู่ที่เราวางตัวของเรายังไงด้วยนะคะวันนี้เราอาจไม่รู้ว่าตกลง
เรารู้สึกยังไงหรือก็ยังไม่เห็นทุกข์ทรมานนี่คะ
หนูแค่รักสนุกไปวันวันหนึ่งข้างหน้าอยากมีครอบครัวขึ้นมาเมื่อไหร่
เราก็อาจจะอยากมีความภาคภูมิใจในการเป็นแม่ของลูก หรือการเป็นภรรยาของสามี
ใครไม่รู้แต่เรารู้ค่ะว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตแบบไหน
บางทีความนับถือตัวเองมันจะหายไปนะคะ เราเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายกอดมาแล้วทั่วราชอาณาจักร
นอนพักมาแล้วหลายห้องนอนเข้าใจว่านี่คือไลฟ์สไตล์ของน้องนะคะ
เล่าให้ฟังเฉยว่าเท่าที่เห็นเนี่ยถ้าเน้นแต่เรื่องความสนุกเป็นได้มากที่สุด
อาจจะเป็นได้แค่ของเล่นพี่เลยอยากเตือนน้องเอาไว้ก่อนเท่านั้นเอง
กับคนคนนี้พี่วิเคราะห์อะไรได้ไม่มากไปกว่าเขาเองยังไม่อยากได้อะไรเรามากมายนัก
จะถามว่าเขารักไหมก็ยังไม่ใช่ แต่ที่แน่ๆตอนนี้น้องชากำลังเสียดุลความรู้สึกให้เขาไปแล้ว
มาตั้งหลายเดือนความรู้สึกนี้ยังวนเวียนอยู่ในใจหนูอยู่เลย
คำว่ารักสนุกแต่ไม่ผูกพันบางทีเกิดขึ้นกับผู้ชายได้บ่อยกว่าผู้หญิงค่ะ
ผู้ชายสามารถรักสนุกไปเรื่อยหาคนตอบสนองทางกาย
ไม่จำเป็นจะต้องมาแตะหรือมาทัชกับความรู้สึกทางใจ
แต่ผู้หญิงอย่าลืมนะคะฮอร์โมนของผู้หญิงเป็นฮอร์โมนของความผูกพัน
โลกถึงทำให้ผู้หญิง มีลูกหรือตั้งท้องอยู่ในร่างกายของผู้หญิงไงคะ
เพราะว่าฮอร์โมนแห่งความผูกพันทำให้เรารักเขาและอยากดูแลเขา
และฮอร์โมนตัวนี้อาจจะเป็นฮอร์โมนตัวเดียวกับที่
เวลาที่เรารู้สึกพิเศษกับใครคนคนนั้นจะมีผลต่อใจของเรา
และความผูกพันนั้นจะทำให้เราอยากอยู่ใกล้ๆอยากเดินหน้าต่อไปด้วยกัน
ไม่ได้แคร์แค่ความสนุกอย่างเดียว
ถ้าน้องจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
แค่เล่าให้ฟังเฉยว่าตอนนี้น้องกำลังเอาความรู้สึกลงไปเล่นแล้วนะคะ
ดูแลตัวเองให้ดีนะไม่รู้สิพี่อาจจะเป็นผู้หญิงหัวเก่ามั้ง
เรื่องแบบนี้ยังไงผู้หญิงก็เสียเปรียบ ตราบใดก็ตามที่ผู้หญิงท้องได้
และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าน้องป้องกันตัวเองไม่ดี
แล้วเกิดชีวิตบริสุทธิ์ที่ต้องเกิดขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบความสนุกของน้อง
วันนั้นน้องอาจจะคิดได้ก็ได้นะคะว่าโหไม่น่าใช้ชีวิตแบบนี้เลยนะคะ
ขอบคุณเรื่องราวของน้องที่เอามาเป็นวิธีคิดให้กับหลายคนนะคะ

เพราะตอนนี้น้องเข้ามาแตะจุดที่เราอยากสนุกแต่เพียงผู้เดียวแล้ว
บางทีไปเจอใครก็ไม่รู้ที่เรายังไม่รู้จักกันมากพอ
แล้วคิดว่าจะจบที่ความสนุกเสมอไป
สุดท้ายความสนุกในวันนี้อาจสร้างความทุกข์ในระยะยาวก็ได้นะคะ
มันเกิดขึ้นแล้วบ่อยและพี่อ้อยได้ยินเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ก็เลยอยากจะเอามาเล่าต่อและอยากจะเตือนน้องไว้เบา
แต่ที่สุดสิทธิ์ในการตัดสินใจใช้ชีวิตเป็นของน้อง
พี่แค่กองเชียร์น้องคือกองหน้า
ลุยต่อไปหรืออะไรก็ตามทีพี่แค่ส่งเสียงเบาแล้วกันว่าน้องระวังเจ็บนะ
เพราะเรื่องแบบนี้ผู้หญิงมักจะแพ้ความผูกพันได้มากกว่าผู้ชายนะคะ
ยินดีและขอบคุณเสมอที่หลายคนให้ความไว้วางใจ
ส่งคำถามเข้ามาเรื่อยเจอกันใหม่อาทิตย์ต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ